ตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยองพร้อมกับอาสาสมัคร
ก็บุกจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดค่ะ
ทีนี้ระหว่างบุกจับเนี่ยมีการต่อสู้กัน
คือผู้ต้องหาเนี่ยยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ซึ่งพอยิงปืนไปแล้วเนี่ยถือว่าเคราะห์ดีจริง
เพราะว่ากระสุนนั้นพลาดไปโดนพื้นค่ะ
พันตำรวจเอกสมฤกษ์ค้ำชูผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนสายปลวกแดงบ้านห้วยปราบตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหลังพ่อค้ายาเสพติดยิงนายบุญอนันต์บุญชดอาสาสมัครตำรวจภูธรปลวกแดงขณะที่บุกเข้าไปจับกุมโชคดีจริงๆนะคะที่กระสุนเนี่ยพลาดทะลุขากางเกงยีนไปโดนที่พื้นค่ะก็เลยทำให้นาย
ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นายบุญอนันต์เล่าให้ฟังนะคะว่า ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับนายอนุภาพแย้มพิกุลวัย ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดคนนี้เนี่ยเข้าขัดขืน แล้วก็ต่อสู้ ชักปืนขนาดจุดสามแปด มม ยิงเข้ามาที่ขาของนายบุญอนันต์ แล้วก็อย่างที่บอกว่าโชคดีที่กระสุนพลาดไปค่ะ พอดีก็มียาติดตัวมาด้วยไงแล้วก็พกปืนมาด้วยเราไม่รู้มีปืน
ส่วนของกลางที่พบนะคะเป็นยาบ้า ห้าสิบ เม็ด ยาไอซ์บรรจุในซองพลาสติกใส ยี่สิบสี่ ซอง แล้วก็ปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด มม และกระสุนอีก ห้า นัด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ